อบตมหาสนุก
กับรายการอบตมหาสนุก

เป็นช่วงที่ทุกท่านต้องลงมือ

เพื่อชิงชัยเอาเงิน สามหมื่น บาท
มาให้อบต.

ถ้าใครทำได้ชนะนะครับ
รับเงิน สามหมื่น ไปในช่วง

ขอแรง

นี่คือช่วงเวลาในการแสดงความรัก

เพื่อแลกกับเงินรางวัลสามหมื่นบาทครับโดยกติกามีอยู่ว่า
ผู้ใหญ่ห้าคนจะต้องช่วยกันขนต้นไม้วิ่งผ่านบ่อน้ำแข็ง
ไปยังกลุ่มผู้สูงวัยที่นั่งรอเพื่อนำต้นไม้ใส่ลงใน
ถุงดำจากนั้นครับเด็กเนี่ยต้องช่วยกันขนต้นไม้ผ่านเสา
ลิมโบร็อกไปยังจุดที่กำหนดภายในเวลาห้านาที
ต้องช่วยกันชำต้นไม้ให้ได้ยี่สิบต้นเพียงเท่านี้ครับ
ก็รับไปเลยเงินรางวัลสามหมื่นบาท
กับเกมที่มีชื่อว่า ดงขี้เหล็กรักโลก
พร้อมนะครับ สิ้นเสียงนกหวีดเริ่มเลยนะครับ พร้อมแล้ว

เย็นเย็น เย็น เย็น เอา ต้นไม้แล้วเอาต้นไม้ มา

เร็ว

เร็วเร็วเร็วหน่อยไปเลยพี่

เด็กเด็กหลงเด็กหลงเด็กหลงเด็กหลงมาจากไหนเด็กหลงเร็วเร็วเร็ว

ห้า นาทีที่กำหนดหรือไม่ ต้องไปลุ้นกันครับ เรียก
ว่า ยี่สิบ ต้นภายในเวลา สี่ นาที สามสิบห้า

ที่มาให้พวกเราได้ร่วมสนุกอบตขอแรง

นี้เราก็จะไปดูแลเรื่องศูนย์เด็กศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง

ช่วงนี้นะครับเราไปต่อกันที่อบตขอทาน
กติกาการแข่งขันนั้นก็ยังเหมือนเดิมครับแต่ที่เพิ่มเติมเนี่ยคือจำนวนคน
ก็เพราะกฎกติกาของช่วงนี้เนี่ยเขามีอยู่ว่าให้ชาวบ้านทั้งอบตครับ
มายืนต่อแถวเพื่อกลิ้งไข่ต่อต่อกันไปไม่ให้ตก
ที่ใครเนี่ยก็ถือว่าเกมสิ้นสุดทันที
ซึ่งสถิติเดิมครับยังอยู่ที่อบตดอนมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้ครับอบตดงขี้เหล็กจะทำลายสถิติได้หรือไม่
ต้องเอาใจช่วยไปพร้อมกันล่ะครับ
อบตดงขี้เหล็กของเรามีจำนวนคนอยู่
คนค่ะ บวกกับพี่ยิ่งยงอีก หนึ่ง คนเป็น
ครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะพี่ยิ่งยง
พร้อมนะครับ สถิติอยู่ที่

อบตดงขี้เหล็กต้องทำให้เร็วกว่า

มายืนให้ กำลังใจ ถ้า ช้าแบบนี้

จะไม่ทำลายสถิติ

อบตถ้อไหว
ช้ามาก ช้ามาก ช้า

ห่อไว้หน่อยห่อไว้สิครับเออเร็วเออเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ต้อง สั่นทำไมเนี่ย

ตายแล้ว ทำไม เร็วเร็ว

เอาละครับและตอนนี้นะครับทำไปนะครับหนึ่ง

ดงขี้เหล็กทำไปที่เวลา
นาที ยี่สิบหก วินาที

สถิติจะถูกทำลายลงแล้ว

ไปจนถึงคนสุดท้ายได้สำเร็จ
ที่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน
กับเวลาสี่นาทียี่สิบหกวินาที

อย่างอบตดอนมะนาวได้สำเร็จแล้วล่ะครับ
ดีใจด้วยนะครับ
เราต้องมาดูว่าในประเทศไทย
ใครจะมาทำลายสถิติของดงขี้เหล็กต่อไป
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตของเราค่ะ
และชาวบ้านอบตดงขี้เหล็กทุกคนด้วยค่ะ

ขอบคุณแขกรับเชิญที่มาสร้างสีสันให้เรานะ

ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา Isuzu D-Max ค่ะ
และเมื่อคืนนี้นอนหลับฝันดีฝันดีค่ะ

ห้องสวยที่พักดีอาหารอร่อยเยี่ยมมากเลยนะครับ

หมดเวลาแล้วนะฮะใครมีเรื่องราวดีเกี่ยวกับอบตของท่าน
ลืมส่งเรื่องราวเข้ามาที่รายการอบตมหาสนุกนะครับ
อย่าลืมครับรับรองว่าสนุกทุกที่ทั่วไทย
สู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบล
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนกับอบตมหาสนุก
สวัสดีครับ ไปเลยลูก ไปเลย อ้าวเต้น